สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ถ้าร้องได้แบบนี้รับราคา

เป็นเพลงเหตุผลน้ำเน่านะฮะ
ชื่อเพลงศิลปินก็คุณแมนมณีวันแน่นอน
ร้องทำนองโดยคุณพศสุวรรณพันธ์แล้วก็ดนตรีโดยคุณสมศักดิ์พิลารัตน์นะฮะ
ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่
มาถึงเพลงที่ห้านี่ครึ่งทางแล้วครึ่งทาง
ถ้าร้องเพลงต่อไปนี้ได้จะไม่ได้อยู่ที่สองหมื่นแล้ว
จะเด้งขึ้นไปอีกเป็นสี่หมื่นนะครับ
เพลงนี้สี่หมื่นบาทเพลงที่ห้าเอามาดูกันนะครับ
เพลงที่ห้ามูลค่าสี่หมื่นบาท อินโทรเพลงที่ห้า

เพลงนี้สี่หมื่นบาทเอามาดูกันนะครับ

เพลงนี้สี่หมื่นบาทเอามาดูกันนะครับ

เพลงนี้สี่หมื่นบาทเอามาดูกันนะครับ

หรือยังกี่ปี อ่าประมาณหกปีได้ครับ
เคยร้องบ่อยเคยร้องอะไรก็เจ

เพราะรายการ

เป็นหลักถ้ามั่นใจ

เล่นครับ

ตัวช่วยจากอีซูซู

แผ่นป้ายตอนนี้เหลือเลือกได้สอง

ไม่ใช่

ไปสี่หมื่นอยู่ในกระเป๋าทุกอย่าง

สองด้วยนะครับ เอาใจช่วยคุณ

เพลงนี้สี่หมื่นบาทเอามาดูกันนะครับ

ครับขอบคุณครับ

วชวันนี้ก็คิดอยากแต่งงาน
เปรี้ยวปากเห็นสาวเลยอยากรับทาน
ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมน้อ
โอ้ยปวดหัว
ตามัวหูชาทั้งสองด้าน
ปวดหัวนิดก็คิดอยากแต่งงาน
ท้องอืดหายใจก็ฝืดรำคาญ
ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมน้อ
อยากกินยาดมยาฉีดยาทา
ซื้อมาไว้ในตู้ยาประจำบ้าน
ว่าจะใช้บรรเทาโรคอยากแต่งงาน
ใช้เท่าไรก็ไม่บรรเทาอาการ
แต่แต่งงานนี้มันจะหายไหมน้อง โอ้ย

เป็นเพลงออกแนวสนุกสนานตลก
แนวของคุณสรพงศ์เลยออกตลกด้วย
ร้องได้สนุกสนานแสดงว่ามั่นใจมากเลย
เอาพลังครับเอาพลังครับมั่นใจมากครับมั่น

ดีนะกำลังใจดี คนนักร้องเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าคนไม่เชียร์

มาถึงจุดนี้คุณสรพงศ์ให้ตายเถอะ
คุณที่ยืนอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นตั้งหลายสัปดาห์หายไปเลย
ตอนนี้คุณที่ยืนอยู่ตรงนี้คือคุณคนใหม่ที่อะไรทราบไหมคะ

ถามเขาดูก่อน

กับตอนที่นั่งอยู่ตรงนั้นลิบลับขึ้นมาตรงนี้เท่จริง

เชื่อว่าตอนนี้ใจคนไทยทั้งประเทศ

เป็นคุณพ่อที่เป็นผู้นำครอบครัวทำทุกอย่างนะครับ

พลังพลังพลังเร็วเร็ว พลังพลัง

เรานะ ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เราไม่อยากเห็นความผิดหวังแต่นี่คือ
แข่งขัน เราจะ
ต้องยึดถือกติกามีแพ้มี

เดี๋ยวค่ะ

พงศ์ร้องได้ไหมคะ ร้องได้แน่ๆค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ
เพลงที่ห้ามูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณต๋องหรือว่าคุณสรพงศ์นะครับ

เคลูก จริง

ไปรับแล้วสี่หมื่นบาท

ใส่ว่าสิมี